คุณผู้ชมคะอะไรที่มันไม่ใช่ของเราก็อย่าเอาเก็บไว้
จะพาไปดูค่ะผู้หญิงคนนึงเธอท้องด้วยนะ
เธอไปเจอลอตเตอรี่ปึ้งหนึ่ง

แล้วเธอพยายามที่เอาไปคืนเจ้าของนี่ดูสิคุณ
เยอะมาก โอ้ดีจังเลยอะ เจ็ดสิบห้า
ใบนะคะนี่เป็นพลเมืองดีเลยค่ะ
คุณสุจิตราศรีคุณอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
เธอเป็นเจ้าหน้าที่จัดการเอกสารไง
คราวนี้ก็ต้องจัดการกับลอตเตอรี่ก่อนค่ะ
เพราะว่าปึกนี้เนี่ยเจ็ดสิบห้าใบงวดวันที่สิบหกกุมภาด้วย

คุณตำรวจดิฉันเจอลอตเตอรี่ปึ้งนี้ค่ะ
ตอนเที่ยงเมื่อวานเนี้ยพอฉันเลิกงานแล้วเนี่ย

ซึ่งมันเป็นสวนป่าอยู่ฝั่งตรงข้ามบริษัท

แต่ว่าเจอลอตเตอรี่ปึกใหญ่มัดหนังยางอยู่
มันตกอยู่ไม่รู้ว่าเป็นของใคร
ไม่รู้ว่าในปึ๊งเจ็ดสิบห้าใบนี้จะมีใบที่ถูกรางวัลด้วยหรือเปล่านะคะ

เพราะมันเยอะใช่ค่ะ
แล้วก็นึกถึงเจ้าของเขา ก็คงจะหาค่ะ

ที่ระยองนำหลักฐานต่างนำเอกสารไปยื่นเรื่อง
เพื่อรับคืนได้ที่สภเมืองระยองนะคะคุณผู้ชม
แล้วผลบุญของคุณสุจิตราที่เก็บได้แล้วก็ไปให้ตำรวจเนี่ย
ขอให้คุณสุจิตราคลอดง่ายแข็งแรงทั้งแม่แล้วก็ลูกนะคะ
แล้วก็ถ้าซื้อสลากใบไหนก็ขอให้ถูกรางวัลด้วย
เฮงๆรวยๆค่ะ ครับ